สงกรานที่ผ่านมาถือว่าเป็นวันหยุดวันพักผ่อนของคนในวงการบันเทิงหลายคนนะคะ
รวมไปถึงรถเมย์คนึงนิดพิธีกรคนสวยจากรายการข่าวใส่ไข่ทางไทยรัฐทีวีของเราด้วยเหมือนกัน
ไม่รู้ว่าสงกรานที่ผ่านมาเนี่ยชีแพ็คกระเป๋าไปเที่ยวกับใครไปยังไงอะไรที่ไหนอย่างไรหรือเปล่านะคะ
รวมไปถึงให้เธออัปเดตกันหน่อยสำหรับเรื่องราวของพิธีกรร่วมช่องอย่างพี่มดดำ
เมาให้ฟังหน่อยซิว่ามีเรื่องอะไรให้เราได้ติดตามกันบ้างเอ่ย
แดงละครล่ะคะก็ยังมีอยู่หลากหลายช่องเหมือนเดิม
มีบ้างค่ะละครก็ยังเล่นอยู่บ้างแต่ว่าอาจจะแบบนานเห็นทีหนึ่งอะไรอย่างนี้
ค่ะอย่างกลับไปที่แกรมมี่ตอนแรกเราเป็นแบบเจ้าแม่ Club Friday เล่นบ่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ
แบบพี่ชมพี่ชม แต่ต้องไปถามพี่มดดำ นิดนึงค่ะเขาก็

ไม่รู้เหมือนกันว่าต่อไปหลังจากตรงนี้จะยังไง
หมายถึงว่าต้องไปถามพี่มดดำว่าหนูจะมีละครหรือเปล่

ไม่รู้ ไม่เป็นให้ตายยังไงก็ไม่มีวันเป็นอีบ้า

แล้วแต่วันหนึ่งจับพัดจับผูพี่มดดำอาจจะมาเป็นผู้จัดก็ได้คุณผู้ชม

ก็ไม่รู้พลิกผันไปพลิกผันมาพี่มดดำอาจจะมาทำละคร

วัดที่นั่นจะค่อนข้างแบบเงียบ
ก็เลยไปปกติไปเกือบทุกปีค่ะ

โสดสวยเข้าวัดปฏิบัติธรรมดีกว่านะคะคุณผู้ชม
ได้ยินเสียงพี่มดดำฉันรีบวิ่งเข้าวัดเลยดีกว่า โดนดุอีกแล้ว พี่มดดำบอกว่า เสียงเสียงแหบและทรงเสน่ห์เหมือนเดิมนะสำหรับพี่มดดำแต่ว่ายืนยันว่ายังไม่มีการไปนั่งแท่นผู้จงผู้จัดแต่อย่างใดแต่ว่าในอนาคตก็ไม่แน่